เหตุการณ์ก็เป็นเหตุอาจยกรรมเกิดขึ้นที่พัทธลุงนะฮะ
แต่ว่ามีตัวละครสามตัวแบบนี้คุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถตามไปง้อขอคืนดีอดีตภรรยา
แต่เลิกกันไปแล้วนะแต่ภรรยาไม่คืนดี
นำซ้ำภรรยาไปแต่งงานใหม่กับผู้ชายคนใหม่แล้ว
มีสามีใหม่แล้วเพิ่งแต่งงานได้เพียงสิบเอ็ดวันเท่านั้น
ก็เลยโมโหไม่ยอมคืนดีบุกไปยิงสามีใหม่ของอดีตภรรยาจนเสียชีวิต
ส่วนอดีตภรรยานั้นก็บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ

เมื่อเย็นของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
เหตุการณ์ที่ทำให้นายสารวุฒิศรีนุ่นอายุสี่สิบปีเสียชีวิตเลยนะครับ
แล้วก็นางรัตนานคงหนูอายุสามสิบสองปี
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
เป็นอดีตสามีของนางรัตนาครับ
คือนายเกรียงไกรคดชพันธ์อายุสามสิบสี่ปี
คือเขาตามไปง้อขอคืนดีกับฝ่ายหญิงแต่ว่ากลับถูกฝ่ายหญิงปฏิเสธ
ฝ่ายหญิงก็แต่งงานกับสามีใหม่ไปแล้วแค่สิบเอ็ดวัน
ญาติก็เลยมีการนำศพนายสารวุฒิไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดล้อท่ามกลางความโศกเศร้า
พ่อของคุณที่เสียชีวิตนั้นคือนายบุญลือศรีนุ่นอายุหกสิบสามปี
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่ทางฝ่ายหญิงแล้ว
ผู้ใหญ่ของฝ่ายผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตสามีเก่าแล้วว่าจะไม่มีปัญหาอะไรกัน
คือก่อนแต่งงานถามแล้วนะว่าถ้าเกิดแต่งงานกันเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหม
ฝ่ายเอาขอพูดอย่างนี้กันไอ้ผัวเก่าเนี่ยเลิกกันหรือยัง

ผู้ใหญ่ของผู้หญิงก็บอกว่าแต่งได้ไม่มีปัญหาอะไรเขาเลิกกันแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทางผู้ใหญ่ของทั้งสามฝ่ายนะฮะย้ำว่าสามฝ่ายแล้วนะ
ก็มีการตกลงใจกันว่าอ้าวเดี๋ยวสามีเก่าเลิกแล้วนะ
เดี๋ยวแต่งงานกันกับสามีใหม่ก็แต่งงานกันไปเคลียร์กันแล้ว
นะฮะโดยที่ไม่คาดคิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลังจากแต่งงานไปแล้ว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

เพราะว่าสามีเขาโดนยิงตายไปแล้วนะฮะ
ทางด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ

ยังคงตกใจแล้วก็หวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พูดสั้นเพียงว่าตอนเกิดเหตุเธอบอกสามีใหม่ไปแล้วว่า
คนที่ขี่รถมาคืออดีตสามีเก่า

แต่ว่าอีกฝ่ายไม่ยอมทำตาม
หมายถึงว่าอดีตสามีใหม่เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมหนีไปว่างั้นเถอะนะฮะ
สุดท้ายสามีใหม่ก็เสียชีวิตแล้วเธอก็บาดเจ็บด้วยนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
บอกว่าตำรวจเข้าไปตรวจคนที่บ้านพักของผู้ก่อเหตุ

ตอนนี้ก็กระจายกำลังการติดตามผู้ก่อเหตุ
ทุกจุดที่คาดว่าจะหนีไปกบดาน